ส่วนกรณีที่มีคนให้กำลังใจนะคะแม่ค้าตัวน้อยเขาไลฟ์สดขายทาง เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าน้องเนยน้องเนยนี่อยู่ที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
สิ่งที่น้องเนยขายเป็นลักษณะของสบู่บำรุงผิวให้มันขาว
แล้วก็ครีมทาหน้าทาตัวบำรุงผิวให้มันขาว
แต่น้องถูกบูลลี่ในช่วงที่ไลฟ์สดขายสินค้าเพราะน้องเป็นคนผิวคล้ำ
คนที่บูลลี่ก็บอกว่าอ้าวแม่ค้าใช้ก่อนไหมล่ะประมาณเนี้ย
แล้วคนไปพิมพ์คนขายไม่เห็นขาวเลย

น้องร้องไห้ในไลฟ์เลยนะ

คือคนที่ตั้งใจดีอยากจะประกอบสัมมาอาชีวะ
แล้วมากลายเป็นแบบนี้มันเสียกำลังใจ
ไม่ซื้อยังจะไปคอมเมนต์อะไรแบบนั้นอีก
เออนะคะเอ้าเรื่องนี้เราสามคนให้กำลังใจ
มีอดีตแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์อีกหนึ่งคนให้กำลังใจเหมือนกัน
เขาชื่อน้องเป่าเพราะว่าน้องเป่าเคยถูกบูลลี่

เปล่าบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดขายของแล้วก็มีการรีวิวสินค้าเท่านั้นเองนะคะ
ตัวมีงานด้วยมีงานเข้ามา
ตอนนี้อยู่ช่วงปรับปรุงตัวเองนะคะหลังจากที่ถูกเหยียดหยามไปนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าในฐานะที่ขายของออนไลน์เหมือนกัน
ด้วยวิธีไลฟ์สดเหมือนกันและเคยถูกบูลลี่เหมือนกัน
เขาก็เลยฝากไปถึงน้องเนยค่ะน้องเนยที่เราเล่าไปเนี่ยนะคะ
เราเล่าไปว่าเขาขายสบู่ขายครีมใช่ไหมสำหรับผิวขาว
แต่เขาถูกบูลลี่ว่าเขาผิวคล้ำ
น้องเนยชื่อจริงว่าเด็กหญิงเกนิกาสิริอายุ สิบสี่ ปีนะคะเป็นชาวสระแก้ว
เป่าฝากถึงน้องเนยอย่าไปสนคำเหล่านี้
แต่เก็บมาได้เก็บมาเป็นพลังบวก
ใครอยากพูดอะไรให้เขาพูดไปที่สำคัญเราหล่อเราสวย
ในแบบที่เป็นตัวเราประกอบกับเขาชมด้วยนะ
เนยเนยหน้าตาคมเข้มสวยอยู่แล้ว
จริงจริงน้องคมมากเลย
เดี๋ยวจะมีมิสสะแก้วบางทีก็อาจจะเป็นน้องเนยก็ได้ในอนาคต
ดูเสียงน้องเปาที่เขาฝากถึงน้องเนยเลยค่ะ มีคน กลุ่มหนึ่งก็บูลลี่น้องว่าน้องดำน้องได้ใช้เองหรือเปล่าแบบนี้
ค่ะน้องก็แบบเหมือนชีวิตก็เหมือนเหมือนตอนที่น้องไลฟ์ขายของน้องก็โดนเหมือนกันประมาณนั้นก็คือคล้ายๆกันเลยลักษณะรูปแบบเดียวกันก็คือมาไลฟ์ขายของทำอาชีพสุจริตแต่ว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่งโดนบูลลี่ก็อยากจะบอกน้องว่าแบบ
สู้นะคะแล้วก็ไม่ต้องเครียดแล้วก็ขอให้ขายดีแล้วก็ขอให้ยอดปังจ้า อืม จ้าส่งพลังบวกให้กัน จ้า
จ้านะคะเอ้าส่วนน้องเนยมาดูน้องเนยหน่อย
น้องเนยเนี่ยปกติแล้วครอบครัวเขาขายของอยู่นะคะ
ขายของอยู่ที่ตลาด นะคะทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย นะคะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะใส่ เครื่องแล้ว
แต่เนยอยากช่วยผ่อนแรงคุณพ่อคุณแม่
อยากหารายได้เสริมเขาบอกว่าเวลาไปท่องไปเที่ยวกับเพื่อน

ก็เลยไลฟ์สดขายสินค้าค่ะ

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนถูกบูลลี่นะ
สบู่ได้วันละยี่สิบก้อน

แต่หลังจากถูกบูลลี่ปุ๊บ

ขายเป็นเทน้ำเทท่าเลย เห็นไหมล่ะ
เป็นละวันละร้อยก้อน
โอ้โหกี่เท่าตัวห้าเท่านั่นนะ
นอกจากนี้มีคนติดต่อให้รีวิวสินค้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้ที่มีเพจวิจารณ์
น้องเสียหายเลยเกี่ยวกับเรื่องผิวน้องนี่แหละ
เนยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เอาจริงนะ

ไปแจ้งความเลยอะไปแจ้งความ

นั่นน่ะสินะฮะ ให้กำลังใจน้องนะคะจากวิกฤตก็กลายเป็นโอกาส

คนที่ชอบไปบูลลี่คนอื่น
วาจาเนี่ยคุณมันมีพลานุภาพมากมหาศาลนะคะ

เพราะฉะนั้นสติค่ะคิดเยอะก่อนที่จะไปบูลลี่ใครนะ